สวัสดีค่ะ จินนารีคณะครุศาสตร์ชั้นปีที่ สี่ ค่ะ
ประธานเชียร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ประจำงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ
บอกเลยนะคะว่าปีนี้นะคะ จุฬานะคะ ชนะธรรมศาสตร์แน่นอนค่ะ
เพราะว่านักบอลของเรานะคะ เตรียมพร้อมมาก ฟิตซ้อมมากค่ะ
นักบอลแอบกระซิบมาข้างๆหูจีนแล้วนะคะ ว่าปีนี้นะคะ
สกอร์อย่างต่ำนะคะ แปดสิบศูนย์ค่ะ
การที่ธรรมศาสตร์บอกว่าปีนี้ฉันทีมชาติเยอะ
ฉันมีแต่ทีมชาติ ทีมชาติฉันลงเตะ

ทีมชาติสำคัญน้อยกว่าทีมเวิร์กนะคะ
อดีตเราไม่สนใจค่ะ เราโฟกัสที่ปัจจุบันค่ะ
ปีนี้นะคะ ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยน
ร้องไม่ได้แล้วนะ
ปีนี้นะคะจินมั่นใจนะคะว่านะคะบอลของเราชนะแน่นอนค่ะ
และขอท้าธรรมศาสตร์ไว้เลยนะคะภูเขาคะ

จินกล้าการันตีค่ะว่าสแตนเชียร์ปีนี้ของจุฬานะคะ
สนามศุภกับจุฬาอยู่ใกล้กันมากค่ะ
นั่งมาจากตลาดไทยฮัลโหลมันไกลมาก
จะมาถึงสนามศุภเนี่ยมันช้ามากค่ะ

ในวันจริงจินขอร้องนะคะ

ขอร้องเลยว่าอย่าทำตัวเป็นตุ๊ดตลาดไทยค่ะ

ผมทองตลอดเวลาไม่โอเค

ทำตัวเป็นตุ๊ดตลาดไท ใครที่บอกว่าปีที่แล้วเนี่ยธรรมศาสตร์ทำไว้ดีมาก
นะคะ บอลก็ชนะสแตนก็เต็มก่อน ช่างมันค่ะ ปีนี้นะคะ
ชาวจุฬาของเรารวมพลังรวมใจนะคะ ขึ้นสแตนนะคะ
เต็มเกาะธรรมศาสตร์ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ สิบสาม กุมภาพันธ์ค่ะ ที่สนามศุภชลาศัยนะคะ
ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ ประตู สิบแปด
จินมั่นใจค่ะว่าชาวจุฬาจะมารวมพลังกัน
ประกาศศักดาให้โลกรู้ว่าจุฬานี่แหละเป็นที่

ขอบคุณค่ะ